ก็ดิฉันก็ไปทำสกรูปพรุ่งนี้เดี๋ยวได้ดูกันนะคะ

คือตอนนี้คือเขาดังมากแม่ยกน่ะให้พวงมาลัยเยอะมาก
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเขาสู้ชีวิตมาก

คุณพ่อแบบว่าเคยร่ำรวยตกอับ
เคยไม่มีอะไรเคยเฉียดตายก่อนหน้านี้

ไฟลุกพลึบเกือบตายคาปั๊มมาแล้วนะคะ

แม่ยกเยอะขนาดนี้จะมีแฟนลำบากหรือเปล่า

ลูกทุ่งมาแรงที่ชื่อว่าตรีชัยนรงค

ไม่ได้ไหม้ที่ข้างทางที่มันเป็นที่อันนี้
ไม่ในปั๊มฟาดเคาะมาก่อนก่อนก่อนเหมือนเป็นเคาะหนักครั้งสุดท้ายของของตี
เลยครับ หลายคนตกใจกับพวงมาลัยกับแบบว่าแฟนคลับเยอะมาก
ไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงเนาะแต่ว่าเราก็บอกเสมอว่า
จะบอกเสมอว่าตีจะพยายามทำหน้าที่บนเวทีให้ดี
ลำบากไหมคะ ก็เขาเขาก็

ดังมาจากการประกวดร้องเพลงนะคะก็ถือว่าความ

แล้วก็มีสิ่งตอบแทนดีกลับเข้ามาในชีวิตแล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้นักร้องหน้าใหม่ตรีชัยนรงค์ด้วยนะคะ